มีเรื่องที่แม่ไม่น่าเชื่อนะฮะ
หญิงสาวที่เขาเจอเรื่องนี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่อยากจะเชื่อ
แล้วก็สุดท้ายก็ได้วีดีโอคอลคุยกัน
ภาพที่เห็นในการวีดีโอคอร์เนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งก็มีอายุแล้วล่ะนะครับ
ศีรษะโล้นนะแล้วก็แต่งกายเนี่ยลักษณะเหมือนกับเป็นพระสงฆ์
นี่ครับแล้วก็ทำอนาจารย์ด้วยนะครับ
คุยกับเธอแล้วก็ช่วยตัวเองไปด้วยสำเร็จความไคร้ไปด้วยนะครับ
สุดท้ายครับทุกผู้ชมครับเธอเลยตัดสินใจ ลองโทรกลับไปนะฮะ
ตามเบอร์ที่ขึ้นที่ปรากฏเนี่ยครับปลายสายเนี่ยนะฮะ
มีคนรับแล้วบอกว่าเป็นเจ้าอาวาสวัด เป็นพระนะฮะ ค่ะ
แต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่คนผู้ชายในภาพนี้นะฮะเป็นเจ้าอาวาสจริงนะฮะ
แล้วท่านบอกว่าขอบินทบาทได้ไหมโยมนะอย่าเอาเรื่องนี้เลยนะ
เพราะว่าคนที่ปรากฏในรูปเนี่ยเขาไม่ใช่พระแต่เขาเป็นเนร
แก่แล้วล่ะแต่ว่ามาบวชเนรอยู่บวชแก้บนยังไม่ได้บวชพระนะฮะ
บวชเนนี่ถือศิลป์สิบนะฮะ อ่านะฮะ
ก็เนี่ยครับทุกผู้ชมครับเจ้าวาดท่านก็พยายามจะบอกแล้วก็บอกว่าจับศึกไปแล้ว ค่ะ
สุดท้ายเรื่องนี้นะฮะเราตรวจสอบไปเนี่ยเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเรื่องจริงนะฮะ
วัดแห่งนี้อยู่ที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะครับวัดที่โทรไปแล้วมีเจ้าวาดรับสายนะฮะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปนะฮะไปเพื่อไปคุยกับท่านเจ้าวาดเอ๊ะเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะหลวงพ่อเนี่ยนะครับ
วัดหนองหมูใต้ที่ตำบลหนองหมูนะครับที่อำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรีนะฮะวัดหนองหมูใต้นี่นะครับ
ก็ได้เจอกับท่านเจ้าวาดวัดนะครับ พระครู วิบูลธรรมขันธ์นะครับ ท่านอายุ หกสิบแปด ปีนะครับ
ท่านก็เล่าให้ฟังนะฮะบอกว่าผู้ชายที่ปรากฏในภาพวิดีโอคอลไปแล้วก็ไปอนาจารสำเร็จความใคร่กับหญิงสาวเนี่ย คือไม่ใช่อาตมานะ นะ ค่ะ
แต่ว่าเป็นสมเนรวัยหกสิบสองปีชื่อเนรอาเนรอาชื่อในกำธรชื่อจริงมาบวชที่วัดคือมาบวชแก้บนนะ
มาบวชแก้บนแต่ว่าบวชไปบวชมาเนี่ยอยู่มาร่วมหกเดือนนะครับ พอเจ้าวาดวัดท่านรู้เรื่องเนี่ยท่านก็เอาไปจับศึกเลยนะครับศึกไปแล้วตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดมกราคมนะครับ
ตัวสมเนรอาก็ออกจากวัดไปแล้วข้าวของยังไม่ได้ขนกลับไปเลยนะฮะ จากนั้นก็มีการสอบถามนะครับสมเนรอาว่าเออตกลงแล้วเนี่ยทำจริงหรือเปล่าตอนที่มีหญิงสาวเขาโทรมาแล้วเขาบอกโอ้โหทำอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนะฮะก็สารภาพว่าทำจริงเป็นผู้หญิงที่รู้จักกันใน เฟซบุ๊ก นี่ข้าวของเครื่องใช้ที่ยังทิ้งอยู่ที่กุฏินะ ฮะตอนที่บค่ะ วชเนรอยู่นะวันนั้นนะแชทคุยหาผู้หญิง

เอาเรื่องเอาราวอะไรพวกนี้สุดท้ายมาข่มขู่เจ้าวาดอีก
หลายเดือนแล้วจ้ะคือมารู้ตอนวันที่ยี่สิบเจ็ด มีโยมก็โทรมาว่ามี พระผมว่าพระเลยว่า ไปโพสต์ภาพไอ้ที่อลามกไปหาลูกสาวลูกเขา อ่าก็รู้
ข่าวแต่วันนั้นคืนนั้นแล้วคืนนั้นเขาก็โพสต์ให้ดูอาตมาก็ดำเนินการ ศึกจากสมณเณรเลยเพราะว่าผิดวินัย
ไม่ทราบเขาบอกขอก็เพียงบอกขอค่าทำฝันกับค่าทนาย
ไม่บอกแต่ว่าทำไมนะเขาจะไปลงสื่อ นี่ฮะท่านเจ้าวาดอุตส่าห์ช่วยคุยกับโยมให้ยังมาบอกศึกก็ได้แต่ขอค่าทำขวัญกับค่าทนายเนี่ยแล้วก็ส่งไลน์มาข่มขู่ตลอดเลย